ว่ากันไปมันมีมากมายหลายทาง
ทางหนึ่งก็คือเรื่องของการมาเป็นคู่หรือมาเป็นแฝด
มาเป็นแฝดมาเป็นคู่แล้วให้โชคอย่างไร
ไปติดตามกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเหล่าสัตว์แปลกหาดูยาก
เห็นแล้วต้องอุทานออกมาว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
เริ่มกันที่แมวสองหางเชื่อให้โชค
ไปกันที่บ้านเลขที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า หมู่หก ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองจังหวัดแพร่
เป็นบ้านของลุงพาคินขุนเทา
ที่นี่เราได้พบกับแมวสองหางซึ่งหายากมาก
โดยเจ้าแมวสองหางตัวนี้เป็นเพศผู้อายุประมาณ สองถึงสาม เดือน

ชื่อว่าคุณบุญเฮงนิสัยนี่ก็ เชื่องมากๆ
ขี้อ้อนชอบมาคลอเคลียร์ไก่เจ้าของ
ไม่ว่าเจ้าของจะไปทางไหนก็จะเดินตามไม่ห่างเลย
ลุงพาคินเขาว่าได้แมวตัวนี้มาจากบ้านป้า
ซึ่งแมวบ้านป้าเนี่ยเขาออกลูกมาห้าตัว

ตอนแรกเนี่ยไม่ได้สังเกตหรอกว่าเจ้าวุ้นเฮงเนี่ยมันเป็นยังไง
แต่พอโตขึ้นก็พบว่าปลายหางของมันใหญ่กว่าปกติ
จึงจับเจ้าบุญเห็งมาดูอย่างละเอียดก็พบว่า
โอ้โหมีกระดูกอ่อนโผล่ออกมาเป็นปลายหางสองอัน
ไม่เคยคิดว่าแมวสองหางจะมีด้วย
หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวว่ามีแมวสองหาง
ต่างก็พากันมาขอดูล่ะสิ
และเชื่อว่าจะมาให้โชคกับคนที่เป็นเจ้าของ
ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันนำเลขที่บ้านของลุงพาคินไปเสี่ยงดวง
เพราะเชื่อว่าเจ้าบุญเฮงแมวสองหางจะมาให้โชคใหญ่นั่นเอง
ไปต่อกันที่ปลาดุกแปลกลายเหมือนปลาคาบ
ปลาดุกสีแปลกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
ถูกเลี้ยงไว้ภายในฟาร์มปลาที่ชื่อว่าวิทยาพันธุ์ปลา
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
และหลายจังหวัดของภาคกลาง
คุณประวิทย์เนียมวงเจ้าของฟาร์มเขาเล่าว่า
เลี้ยงปลาดุกขายมานานเกือบสามสิบปี
และมีอยู่วันหนึ่งตัวเขาเนี่ยได้ลงไปจับปลาในบ่อ
เพื่อนำมาขายให้พ่อค้าแม่ค้าอยู่อยู่เฮ้ย
ก็ได้พบกับปลาดุกสีแปลกสองตัว
โดยตัวแรกเป็นสีขาวเผือกสลับดำมีลวดลายเหมือนปลาคาบ
ส่วนตัวที่สองเป็นสีดำขาวที่ดันไปเหมือนกับปลาดุกตัวแรก
ที่ได้พบเมื่อปีก่อน ซึ่งตัวเขาก็ประกาศเลยว่า
จะไม่ยอมขายปลาดุกทั้งสามตัวนี้ให้กับใครเด็ดขาด
เพราะเชื่อว่าปลาทั้งสามตัวเป็นปลาที่นำโชคลาภมาให้ครอบครัว
และเป็นสิริมงคลกับอาชีพและที่ผ่านมาสามารถสู้กับสถานการณ์โควิดได้อย่างดี
โอ้โหอันสุดท้ายปลาดุกลาย

แล้วแต่ละกันมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ